การอภิปรายของสวสองท่าน
สวคำนูนสิทธิสมานและสวสมชายแสวงการประเด็นเนี่ยเดียวกันเลย
ก็คือเรื่องการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของพรรคก้าวไกล
เริ่มกันที่สวคำนวณสิทธิสมานก่อน
ท่านอภิปรายว่าไม่เห็นด้วยนะกับแนวทางนี้
ท่านรับไม่ได้เพราะตามแนวทางของพระเก้าไกลนั้น
ละเมิด ต่อรัฐ ต่อความ มั่นคง ผู้ ใดจะละเมิดมิได้ของ
แล้วท่านสวคำนวณเห็นว่าการแก้ไขในครั้งนี้

จะกระทบการดำรงอยู่ของพระมหากษัตริย์
ประการที่สองคือเสมือนเป็นการแก้รัฐธรรมนูญทางประตูหลัง
เกี่ยวข้องกับบทคุ้มครองพระมหากษัตริย์
และประเด็นที่สามเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
และร่างที่ก้าวไกลเคยเสนอต่อสภาเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ก็เป็นการนิรโทษกรรมผู้ต้องหา
และจำเลยที่กระทำผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไปโดยปริยาย

ส่วนตัวท่านแล้วเคารพแนวทางของนายพิธาและพรรคก้าวไกลในการแก้ไขกฎหมายนะ
แต่เราเองซึ่งหมายถึงสวก็มีความคิดมีความเชื่อ

ที่ไม่ได้เห็นว่ามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นกฎหมายมาตราหนึ่งเท่านั้น

ฟังสวคำนูนสิทธิสมานครับ
เขาไม่ได้เห็นว่า มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นเพียงกฎหมายมาตราหนึ่งเท่านั้น
แต่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมและทางจริยธรรมที่สืบทอดมายาวนานของสังคมไทย
ที่แสดงให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชน
การจะรักษามรดกวัฒนธรรมและจริยธรรมนี้ไว้
บนสังคมที่ก้าวไปข้างหน้า

ลองเอาอคติวางลงก่อนคุณผู้ชมแล้วลองฟังสวบ้าง
อีกท่านหนึ่งสวสมชายแสวงการ
บอกว่าก้าวไกลเนี่ยต้องเลิกอ้างนะ

แล้วมาบังคับคนทั้งประเทศว่าจะต้องเห็นด้วย
สวสมชายบอกแบบนั้นมันผิดหลักประชาธิปไตย
อันนั้นมันเผด็จการไปแล้วที่สร้างลัทธิสุดโต่งครอบงำเยาวชน
ตัวท่านเองก็คือสวสมชาย
เลยเห็นว่าคุณพิธายังไม่เหมาะสมเป็นนายกครับ ให้ท่านประธาน เราเลิกอ้างเรื่องเสียงข้างมาก สิบสี่ ล้านคนแล้วบังคับ
ต่อไปพระมหากษัตริย์จะขึ้นครองราชย์
จะต้อง มากล่าวคำปฏิญาณตนต่อสภาผู้แทนราษฎร

เมื่อวานนี้ค่ะบรรยากาศการอภิปราย

มีสวประพันธ์มีสวคำนูล

เมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ นายพิธาลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วก็ทำความเข้าใจ
แล้วก็แสดงจุดยืนให้สมาชิกทั้งสองสภาทั้งสสและสวได้รับทราบ
จุดยืนของก้าวไกลอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงความคลางแคลงใจในกรณีนี้
นะครับเขาบอกว่าอยากจะให้มีเป้าหมายที่ตรงกัน
คือการทำรงไว้ซึ่งสถาบันแต่ต้องยุติการนำสถาบันมาเป็นประเด็นทางการเมือง
การแก้ไขปรับปรุงหรืออื่นเพื่อการหาข้อยุติร่วมกัน
ไม่ใช่การปะทะกันบนท้องถนน
ทั้งนี้ควรบริหารจัดการความเห็นต่างไม่ให้กลายเป็นนะครับความขัดแย้งด้วยการปกป้องเสรีภาพในการแสดงออก มีนิติรัฐ มีระบบกฎหมาย และกระบวนการยุติธรรมที่ดี
คุณผู้ชมครับช่วงท้ายของการอภิปรายครับไม่ใช่แค่คุณพิธาคนเดียวเท่านั้นที่ขึ้นอภิปราย
อีกคนนึงนะครับที่ แม่สงสัยจะกลับมาทวงตำแหน่งดาวสภาซะแล้ว
พ่อใหญ่โต๊ะ อดีศรเพียงเกตบัญชีรายชื่อเพื่อไทยครับ
เนี่ยฮะ โอ้โห คือ คุณ อดิศรเนี่ยไม่ได้ลุกขึ้น อภิปรายนะครับทุกๆ ท่าน ทุกๆพรรค ท่านเป็นฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหมดครับ
แต่ เวทีหาเสียงอาจจะ มีท่าน หรือ ผม แบ่งแยกกันบ้าง แต่ว่า ปล่อย บทกลอนตามสไตล์ของท่าน ลองไปฟังดูหน่อยไหม ล่ะครับ
ขอสัญญาจะเลือกพิธาเป็นนายก ขอสมาชิกรัฐสภายกมือสนับสนุน
ประชาชนเขาเลือกมานั้นเป็นทุน พิธาจะทำงานแทนคุณประเทศเอ่ย

นี่แหละครับคุณผู้ชม ข้างหลังกองเชียร์ปรบ มือกัน ใหญ่เลยขอ สัญญา จะเลือกพิ ธา เป็นนาย
ขนาดหัวหน้าพักยังยิ้ม แป้นเลยไหมคุณหมอชลน่านยิ้มแป้นเลยนะครับ ขอ สมาชิก รัฐสภา ยกมือ
ตอนที่คุณ อดิศรได้ร่ายกรอนนี้ในการประชุมนะครับ
ร่วมรัฐสภาเพื่อ เลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อ วาน นี้ครับคุณ ผู้ชมฮะพิ ธาจะ ทำงานแทนคุณ